นะคะคุณกระต่ายพันนิพาล่าสุดนะคุณผู้ชม

เธอฝากนะคะว่าเธอจะมีผลงานเพลงอีล่วง
พอฝากโพสต์ปุ๊บคุณผู้ชม
โอ้โหเสียงแตกเป็นสองฝั่งค่ะ

บอกว่าโอ้โหเสียใจที่เคยสนับสนุน
ว่าอย่างนั้นนะคะบางคนก็บอกว่า
ความความมีแห้งบ่เคยปานีไผ่
แต่ก็มีเสียงที่แบบสนับสนุนเหมือนกันนะคะ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องกระต่าย

ไม่ขอยุ่งเรื่องส่วนตัวเลย
สับสนแล้วก็รอติดตามผลงานดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ไม่กี่นาทียอดวิวเข้ามาดูเดี๋ยวให้ดูนะคะ

เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมให้กำลังใจสาวกระต่ายยกใหญ่เลยค่ะ
ซึ่งตอนที่เราอ่านอยู่ตอนนี้นะคะยอดวิวก็ปลาเข้าไปที่
แสนครึ่งล้านแล้วคุณผู้ชมมันฮอตจริงค่ะ
ซึ่งใครที่ได้ติดตามผลงานของน้องกระต่ายมาโดยตลอดนะคะ
เป็นสาวขึ้นเป็นสาวขึ้นนะคะ
แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาให้มันดูเข้มขึ้นค่ะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะรีบโทรศัพท์สอบถามจากผู้จัดการส่วนตัวของเธอ
ก็คือครูภัยบูลนั่นเองค่ะได้รับคำตอบว่า
จริงแล้วเป็นความตั้งใจของเธอนี่แหละค่ะ
ที่อยากให้น้องดูโตขึ้นเป็นสาวนะคะ
ส่วนชื่อเพลงที่ว่าอีหลวงหลายคนสงสัยเหมือนกัน
เพราะว่าอย่างบางคนเป็นคนอีสานก็ยังไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไร

ดื้อทำอะไรโดยภารการอะไรแบบนี้คุณผู้ชม

ที่บอกว่าอ้าวเอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย

ทางฝั่งซ้ายเป็นคุณกระต่ายพันนิพาทำไมมาออกเวลาแบบวันเดียวกันเลยค่ะ

ครูภัยบูลมีคำตอบนะคะบอกว่าจริงเนี่ยตัวเองตั้งใจปล่อยในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมอยู่แล้วเพื่อต้อนรับวันแม่
แล้วก็มีเนื้อหาที่อยากเตือนสติให้ลูกได้ทำดีกับพ่อแม่
ก็เป็นภาพที่เขาอยู่กับนี่เลยภาพนี้ค่ะ
คือชาวเน็ตพูดถึงเยอะมากค่ะเป็นภาพที่ผู้หญิงเสื้อฟ้านี่คือคุณแม่ของน้องกระต่ายอีกที

หลานนะคะก็คือลูกของเธอซึ่งเธอก็โพสต์ข้อความบอกว่าจริงเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่กระต่ายได้เป็นคุณแม่เต็มตัว
จริงแล้วนะคะการเลี้ยงดูลูกเนี่ยคือคุณแม่อยากให้ลูกทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วนะคะ
น้องก็ได้คอมเมนต์ด้วยใช่ไหมพี่แจ๊คเนาะ
ใช่นะคะก็บอกว่าไม่มีแม่ที่ไหนหรอกอยากให้ลูกไม่ไม่ใช่คนดีมันขึ้นอยู่กับลูกที่จะเป็นเขาอะไรเป็นตัวของตัวเองหรือว่าจะทำดีหรือไม่ทำดีเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็คุณผู้ชมก็เป็นความคิดเห็นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวในโลกโซเชียลที่หลายคนอยากรู้บันเทิงไทยรัฐเลยประมวลมาให้ดูนะคะ
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเพลงด่นไปหรือว่าเพลงใหม่ล่าสุดอีหลวงเนี่ยเพลงเพราะนะคะไปหาฟังกันได้ค่ะ